ก็มีข่าวดีออกมารับตรุษจีนนะหนึ่งกุมภาพันธ์โครงการคนละครึ่ง
เฟสที่สี่อนุมัติแล้วเรียบร้อยแต่ว่าไม่ไหวก็ดราม่ามันก็บังเกิด
แหมข้าวของแพงจังทำไมครั้งที่แล้วได้พันห้าครั้งนี้เหลือพันสอง

ถ้าคำนวณเคาะเครื่องคิดเลขออกมารายวันยี่สิบกว่าบาทต่อวัน
ก่อนคนละครึ่งลดไปก่อนเลย
ลดไปก่อนสามร้อยดราม่าบังเกิดสนั่นโซเชียลสิครับ
เอารายละเอียดก่อนนะว่าคนละครึ่งเฟสที่สี่ใช้อย่างไร
คนที่เคยใช้มาแล้วเนี่ยยี่สิบเจ็ดล้านกว่าคนที่คุณเคยใช้เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเนี่ยคุณก็ได้
แต่คุณต้องไปกดยืนยันในแอปเป่าตังค์เริ่มหนึ่งกุมภาพันธ์นี้
รอบนี้คนที่กดยืนยันแล้วจะได้สิทธิ์ไปคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทใช้สิทธิ์ได้สามเดือน

ฟังแล้วรันทดใจอะ พันสองพันสองนะฮะ
แล้วที่เพิ่มมาอีกล้านกว่าสิทธิ์เพิ่มเติม
ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้คนที่ไม่เคยลงทะเบียน
รอบที่แล้วที่ไปเลือกโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้รอบนี้อยากใช้คนละครึ่ง
และเริ่มใช้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะจดและจำให้ดี
อย่างที่บอกไปดราม่าบังเกิดรอบที่แล้วได้กันพันห้านะฮะ

ชาวเน็ตไม่ค่อยจะถูกใจไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่
ตั้งข้อสังเกตว่าแม่ คนละครึ่งเฟสสี่
รัฐบาลให้คนละพันสอง สามเดือนหรือเก้าสิบวันตกวันหนึ่งยี่สิบหกบาทหกสิบหกสตางค์
ตอนให้พันห้าก็ว่าสุดแล้วมาเจอพันสองพูดไม่ออก
แต่ตอนนี้หมูโลละเท่าไหร่สองร้อยกว่าบาท
นี่เห็นไหมที่ให้เนี่ยตกวันละเท่าไหร่ยี่สิบเท่าไหร่

ซื้อหมูขีดนึงยังไม่ได้ ไม่ได้
นะฮะเออแล้วก็มีคนแซะนะฮะพิมพ์ไปว่าไอ้พันสองอีกห้าร้อยอมไว้หรือเปล่า
คลายออกมาเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้เออชาวเน็ตเขาก็แซะกันไปแหละคุณผู้ชมครับ
แน่นอนนะฮะพอประชาชนตั้งคำถามแบบนี้เราไปถาม
คุณอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ว่าเอ๊ท่านทำไมท่านถ่ายให้มันแค่สองพันสองล่ะทำไมไม่พันห้าเหมือนเดิม
นะฮะสาเหตุที่ดำเนินโครงการลดวงเงินไปแบบนี้ท่าน
ชี้แจงบอกว่าเพราะสถานการณ์เศรษฐกิจมันเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วจากแต่ก่อน
เหรอฮะ โอ้ครับ อ่าท่านว่าอย่างนั้น แต่แต่ข้าวของแพงนะท่านฮะนะฮะ
ท่านบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เศรษฐกิจมันเริ่มปรับตัวดีขึ้นหลายธุรกิจก็เริ่มกลับมา
ดำเนินการได้เหมือนจะเป็นปกติแล้วรวมทั้งประชาชนบางส่วนที่ผ่านมาได้โครงการนี้
ได้สิทธิ์โครงการนี้แต่ว่า คุณผู้ชมล้านกว่าคนล้านหกแสนไม่ได้เอาเงินในโครงการนี้
สิทธิ์นี้ไปใช้เลย แล้วรู้ไหมคะว่าเงินเนี่ยยังเหลือในกระเป๋าเขาเพราะอะไรอะ
คนละครึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าคนที่มีสิทธิ์ต้องเติมเงินไปก่อนครึ่งหนึ่ง
บางคนไม่มีเงินไปเติมนะคะ ใช่ท่านก็บอกว่าอะจากการพิจารณาทั้งหมดทั้งมวล
ก็เลยคิดว่า๑๒๐๐บาทเหมาะสมแล้วกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ท่านเอาเอาวิธีคิดอะไรมาคิดคะอันนี้ถามจริงไม่ได้กวนนะ
ทีนี้คนก็บอกว่าเอ๊ะท่านที่ปรับรถมารัฐบาลถังแตกหรือเปล่า
ท่านปฏิเสธไม่เป็นความจริงไม่ได้ถังแตกเพราะอะไร
เพราะรัฐบาลกู้เงินมากู้เงินมาห้าแสนล้านบาทแต่ไม่ได้ถังแตกนะ
แต่กู้มาห้าแสนล้านบาทแล้วนะครับปัจจุบันยังมีวงเงินคงเหลืออีก
ประมาณหนึ่งแสนล้านบาทเพียงพอแน่นอนกับการดูแลเศรษฐกิจ
ไม่จำเป็นต้องกู้เพิ่มแต่ยืนยันรัฐบาลไม่ได้ถังแตกเพราะกู้มาแล้ว
เราฟังแบบนี้เราก็สบายใจ สบายใจกันไป หนึ่งพันสองร้อย บาทใช้กันสามเดือน
กับคนละครึ่งเฟสที่สี่นะคุณผู้ชมแต่คนก็แบบแหมท่านครับ
ของก็แพงขนาดนี้ท่านเอาอะไรพิจารณาว่า หนึ่งพันสองร้อย มันเหมาะสมกับการดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงนี้
ถ้าเกิดถ้าเกิดถามหยาบเนี่ยเอาอะไรมาคิด
ฝากคำถามไปด้วยความเคารพนะฮะมาดูที่เรื่องของวัคซีนนิดนึงแล้วกันนะฮะ
หนทางรอดของทุกเรื่องก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน
ก็ข้อมูลนะเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ มกราคมเพิ่มมา สามแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสี่ โดส
เข็มหนึ่งเข็มสองเมื่อวานเข็มสามเยอะนะสองแสนกว่าโดสทีเดียว
ยอดรวมตอนนี้ก็หนึ่งร้อยสิบสามล้านโดสเข้าไปแล้วหนึ่งร้อยสิบสามล้านโดส
ตอนนี้ก็เข็มหนึ่งก็ห้าสิบสองกว่าล้านเข็มสองเข็มสามเข็มสี่ก็ตีตื้นขึ้นมานะฮะ
อย่างที่บอกว่าวัคซีนก็น่าจะเป็นหนทางรอดของปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
กับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ